ค้ากะเท้าเหรียญแล้วสิ่งข้างทำร้ายตัวเองด้วยกันเอาค้าเนี่ยนะคะไปถีบกระจกประตูกระจกเข้าอะครับเรือสาดสิครับแบบเนี้ย
โอ้โหเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มั่วตัวไปหมดแล้วแต่ตัวเองไปไหนไม่ได้แล้วนะ
ขออนุญาตย้อมสีให้เป็นสีเทาอย่างที่เห็นนั่นคือเลือดนะครับ

ใช่แล้วล่ะครับไม่กัดไม่ขอให้คุณผู้ชมเห็นอะไรแดงหรอก

ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
เขาอ้างว่าตัวเขาคือเจ้าชายสิทธะ

พูดอย่างนั้นเลยครับแต่ดูหน่อยสิว่าเป็นยังไง
ขาทั้งสองข้างฮะถูกเศษกระจกแทงเข้าให้
เลือดไหลเลยฮะ เลือดอาบเลยครับ
ไหลนองแบบนี้แล้วก็นอนขอความช่วยเหลือ
อยู่ที่บริเวณร้านครัวชมบิน

ทางร้านเนี่ยนะฮะเขาก็รีบแจ้งไปยัง
คุณตำรวจมาช่วยหน่อยประสานตำรวจสภบ้านเป็ดนะฮะมาช่วยตรวจสอบ
ผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุก็พูดจาไม่รู้เรื่องนะ
แต่โอเคอย่างน้อยยังอยู่นิ่งอยู่เฉย
เพราะว่าทางกู้ภัยเขาก็รีบประถมพยาบาลให้
ยังไม่ทันเปิดร้านเลยพี่ฝน ได้ยินเสียงแตกดังเพ่ง ค่ะ อืม
โอ้โหรีบลงมาจากชั้นสองพอลงมาดูเท่านั้นแหละ
ก็เห็นผู้ชายคนนี้นอนแอ้งแม้งอย่างเงี้ยโอ้โห เลือดไหล โจกไหลโจก โอ้โ ฮ
แหม เลือดไหลเป็นสายโลหิต มันก็ต้องเป็นโลหิตอยู่แล้ว

และนี่ยกมือไหว้แล้วบอกตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า
งงสิครับบางทีบอกว่าตัวเองเป็นพระศิวะบ้างล่ะ
มัวไปหมดแล้วลักษณะท่าทางนายคนนี้ต้องเพี้ยนแน่
เพราะว่าเจ้าของร้านพยายามจะช่วยตัวของผู้ก่อเหตุยังพูดอีกนะว่า
นี่อย่าโดนตัวฉันเพราะตัวฉันเนี่ยมีชนวนระเบิด
พูดไปเรื่อยเปื่อยอะพี่ฝน

คนละเรื่องเลยครับเอางี้ละกันไป ตรวจสอบ ทรัพย์สินที่เสีย หาย เนี่ยเหมือนเหมือนเขาเตะมาหรือเปล่า
อย่างแรก เนี่ยฮะ ประตูเปิดปิดที่เป็นกระจกเนี่ย ค่ะ
โอ้โหบอกเลยนะต้องไปจ้างช่างมาติดตั้งใหม่เนี่ย
เขามาตีราคาแล้วนะว่าเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย ค่ะ
มูลค่าประมาณสักหนึ่งหมื่นสองพันบาท

เขาก็มา ก่อความ วุ่นวายพูดง่ายพี่ฝน อยู่เหมือนเสียตังค์เป็นหมื่นอะ

เรื่องของทางคดีนะครับคุณตำรวจบอกว่า
จากนี้นะครับเดี๋ยวจะตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของผู้ก่อเหตุ
แล้วหากตัวเขาผู้ก่อเหตุเนี่ยอาการดีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวจะคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้ก็ต้องเอาไว้ที่โรงพยาบาลก่อน
ให้คุณหมอเขาดูแลเรื่องของบาดแผลก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็มาดูข่าวต่อไปนะคะ
คือผมเป็นคนรักสัตว์น่ะรักสุนัข
เชื่อว่าใครที่เลี้ยงสุนัขดูภาพเหตุการณ์นี้สะเทือนนะ

ก็เกิดขึ้นอีกแล้วกับสุนัขพันธ์พิษบูนะคะ
ซึ่งรู้เลยว่าสุนัขพันธ์นี้คือเขาเป็นพันธุ์ที่ดุมาก
แล้วคือเขาหลุดออกมาหลุดออกมาบ้านเพื่อนบ้าน
แล้วไปกัดน้องหมาของเจ้าของบ้านหลังนั้น

หมาร้องครวญคลางแบบเจ็บปวดมากเนี่ย

สีน้ำตาลเนี่ยค่ะเดินเข้ามาในเขตพื้นที่บ้านของเพื่อนบ้าน
โดยที่ไม่มีเจ้าของมาควบคุมนะคะ

แล้วดู ท่าทางก็ไม่น่ามีอะไรนะ อะ
เนี่ยตอนคือเขาน่าจะรู้จักกันหรือเปล่า

สุนัขสองตัวนี้นะคะซึ่งในบ้านเนี่ยมีทั้งเด็กเล็กด้วยนะ

ซึ่งเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยพยายามทำตัวให้เป็นปกติ
ไม่กล้าตะโกนไล่เพราะว่ากลัวมันจะตกใจแล้วก็จะวิ่งเข้ามาทำร้าย
นี่เขาเห็นแล้วนะมันหลุดมาแต่ท่าทางมันก็ยังดูใสๆเล่น

เออมันมันขย่ำหมาตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ แต่แบบสุดท้ายนะคะมันคือ

เลยจนมีผู้ชายอีกคนนึงที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของนะ
ดึงเข้ามาดึงเจ้าพิษบูนี่ออกนะคะ
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยยิ่งดึงนะคะ
เขายิ่งกัดแล้วกัดแล้วก็ไอ้ตัวตัวสีขาวค่ะมันก็จะยิ่งแบบ เจ็บมาก เจ็บ
ซึ่งกว่ามันจะปล่อยก็คือไอ้ตัวสีขาวนี้นอนนิ่งแล้วนะ
นอนนิ่งคืออาจจะแบบมีความลักษณะเหมือนกับว่า
ฉันไม่สู้แล้วนะไม่สู้แล้ว
ไอ้เจ้าพิษบูจะได้ปล่อยใช่ค่ะมันถึงยอมปล่อยใช่ไหม
ซึ่งตอนนี้เจ้าของหมาก็มาอัปเดตอาการของของน้องหมาตัวสีขาว
ว่าตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วนะแต่ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนาะ
ก็ฝากถึงเจ้าของด้วยนะคะว่าสุนัขพันธุ์นี้เขาดุมาก
เพราะฉะนั้นต้องควบคุมเขาให้ได้ถ้าควบคุมเขาไม่ได้ก็อย่าเลี้ยงเขาเลย
ก็ไม่ใช่ความผิดของน้องพิษบูนะต้องเป็นความผิดของเจ้าของ
ซึ่งต้องควบคุมเขาให้ได้นะคะก็ฝากไว้ด้วย
คืออันนี้เป็นหมาไงถ้าเป็นกัดเด็กหรือว่ากัดคนแก่ล่ะ
มันจะโอ้โหมันอันตรายสักแค่ไหนก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากกันก็คือการเช็คสภาพรถฮะ
เราเห็นกันมาเยอะกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับสภาพรถยนต์ที่ไม่พร้อม
นี่มีอีกแล้วกับรถบรรทุกคันใหญ่ที่เบรกแตกครับ
โอ้โหนี่น่าจะโดนสามคันไหมคะ?

เหตุมันเกิดที่บริเวณแยกไฟแดงแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี

คุณผู้ชมเห็นไหมรถเขาชะลอแล้วใช่ไหม
มีเพียงแค่รถบรรทุกคันใหญ่คันนี้ฮะ

ไม่ชะลอแบบนี้เราก็เดากันไปนะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเบรกแตก
เมื่อเบรกแตกแล้วเนี่ยคนขับเขาจะทำยังไง

อืมแล้ววิธีการในการหยุดรถของเขา
เนี่ยฮะเหมือนกับว่าเขาไม่มีทางเลือกแล้ว
เขาเลยตัดสินใจที่จะพุ่งเข้าหารถคันที่เหลืออยู่

จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเราก็ต้องไปถามตัวคนขับว่า

แต่หลายคนเห็นคลิปนี้ก็ไปตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า
โอ้โหคงเป็นการตัดสินใจของคนขับ
ว่ามันเป็นวินาทีที่ต้องตัดสินใจแล้ว

ถ้าออกไปทางโล่งอาจจะไปชนบ้านของชาวบ้านหรือไปชนเสาไฟ

แต่ถ้าออกทางขวา
ก็จะมาเจอแบบนี้ชนรถจะซ้ายจะขวา

หรือวิภาควิจารณ์ในการตัดสินใจของคนขับ
เหตุผลหลักเพราะว่าบางครั้งบางคราว
เราไม่ได้เช็คสภาพรถให้ดีเท่านั้นเอง

ทั้งคนขับแล้วก็รถด้วย นะคะใช่ครับ
ไปดูข่าวเตือนภัยกันอีกแล้วนะคะ

ก็คือคุณผู้ชมก่อนที่จะแชร์ก่อนที่จะเชื่ออะไรเนี่ยก็ต้องพิจารณาให้ดีๆก่อนนะคะ
ซึ่งวันนี้เรามาบอกเลยว่า ที่เขาแชร์กันบอกว่าโฆษณาแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยแจกเงิน
ประกาศแจกเงิน อันนี้ข่าวปลอมนะคะ อย่าแชร์นะคะ ค่ะ
จากกรณีที่มีข้อความระบุว่าโฆษณาแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยประกาศแจกเงินนะคะ
ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงเป็นการกระทำของมิจฉาชีพนะ
ธนาคารไม่มีนโยบายที่จะแจกเงินโดยการส่งข้อความเชิญชวนทางไลน์ให้ติดตั้งแอปพลิเคชันแต่อย่างใด

ให้เราไปกรอกข้อมูลส่วนตัวหรือให้เราไปโหลดแอปอะไรบางอย่าง
แล้ว ไอ้แอปนั้น ของมิจฉาชีพมันจะมาดูดข้อมูลเราครับ เพราะ ฉะนั้น
อ่าเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อถ้าจะจิ้มลิงก์ไปจิ้มจุ่มดีกว่า

ดังนั้นขอให้ประชาชนนะคะอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวแล้วก็ขอความร่วมมือค่ะ
ไม่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวในช่องทางสื่อสารสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ

จะโทรไปถามเลยง่ายๆศูนย์ สองเลขหนึ่งเจ็ดตัว ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะ
ก็บอกไว้เลยว่าธนาคารไม่มีนโยบายแอปพลิเคชันแจกเงินนะ

คุณผู้ชมมาดูความน่ารักของเด็กกันบ้างเขาบอกว่ากิจกรรมคริสต์มัสเนี่ยเด็กที่ไหนเขาก็ชอบ

ใหญ่ก็ชอบเหมือนกันแต่เด็กที่นี่ชอบมากเป็นพิเศษเรียกได้ว่ามันคนเดียวก็ได้เหรอ
ติดตามเลยในช่วงสบัดข่าวเด็ก
สะบัดข่าวเด็ก
สมุกของที่นะครับ
ให้ดู น่าจะเป็นคนที่แบบว่าตัวจี๊ดอะ ตัวจี๊ดตัวตึงของจริง
เนี่ยฮะดูสิเจ้าเทวดาตัวน้อยกระโดดยงโยติดสปริงมาด้วย
คือคนที่โพสต์เนี่ยเขาโพสต์ในแนวทางของอีสานบ้านเฮาเขาบอกว่าสนุกคนเดียวก็ได้บักลาเอลฟนอย เออม่วนผู้เดียวกันได้
เออม่วนคนเดียวก็คือสนุกคนเดียวก็ได้

ใครจะเชื่อคลิปนี้คนดูเป็นล้านยอด
ดูเนี่ยล้านก็คือสามล้านสี่แสนวิวไปแล้ว
แล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นข่าวแล้วเนี่ย

เอางี้ละกันอยากไปดูความน่ารักของน้องเขาต่อ
อ่า ไปดูตรงนี้กันบ้างนะคะ
เด็กชายกลับจากโรงเรียน อ่าแล้วก็คุณพ่อวางแผนจะจ๊ะเอ๋ แล้ว อ่า
แต่ไม่รู้ว่าสำเร็จหรือเปล่าต้องไปตามดูค่ะ
โอ้เห็น
โอ้โห

เพราะว่าเห็นเสื้อพ่อแบบแว๊บ
แต่พอรอบที่สองนี่คือหลอกจริงไง
มันมีเผาจริงกับเผาหลอกใช่ไหมอันนี้อ่า
ตอนหลอกไม่เท่าไหร่แต่ตอนเอาจริงของคุณแม่นี่แบบ
โอ้โหเรียกได้ว่าน้องเขาตกใจแล้วตกใจอีก
อันนี้ก็ทำคอนเทนต์ให้แฟนเนี่ยได้แบบว่า
ได้เห็นรอยยิ้มได้สนุกสนานกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างนะ

อ่าอันนี้ยอดวิวก็ไม่ธรรมดานะคะ
เมื่อกี้เท่าไหร่สามวิวสามสามล้าน ล้านกว่า
อันนี้สิบสามล้านวิว

ชนิดที่แบบว่าชาวเน็ตก็เข้าไปยิ้มกันแบบว่าเออครอบครัวนี้

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ

มาค่ะ มาต่อกันนะคะ ในฐานะที่พี่ฝนเป็นนักร้อง ครับ
แต่ว่ามีนักร้องมืออาชีพมากกว่าพี่ฝนอีก
ก็คือขณะที่ร้องเพลงอยู่เจ้าภาพก็ส่งจดหมายน้อยขึ้นมา
บอกว่าไปขยับรถหน่อยให้ประกาศขยับรถหน่อย
แต่เพลงก็ต้องร้องทำยังไงอะ
ทำไงเออ มันจะได้แบบว่าคู่กันไปได้
ไปดูนักร้องมืออาชีพว่าเขาแก้ปัญหายังไง

ทำยังไงอะไปดูกันค่ะ

ด้วยเหรอ ใช่ ถือว่าเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยสำหรับนักร้องและก็นักดนตรีนะ มันเข้ากันได้ยังไงอะ อ่าแต่ก็ถือว่าเป็นเป็นการร้องเพลงแล้วก็เป็นการประ สุด
กาศให้คนมาขยับรถแบบละมุนละไมละมุนละม่อมมากๆ เออ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเพราะถึงขนาดว่าเจ้าของรถลืมมาขยับรถหรือเปล่าอ่า ขอ ให้มาขยับรถ ผมกลัวจะเป็นอย่างนั้น ร้อง
จบเพลงแล้วเจ้าของรถยังไม่ยอมไปขยับ แล้วก็ ตะโกนไปว่าเอา อีกเอาอีกเอาอีก ใช่ เพราะว่าฟัง เพลิน เอา เนี่ยประกาศตั้งสี่คันเลยนะโอ้ถือว่าเป็นการประกาศที่ละมุน
จริง ๆ แล้วก็มันเข้ากันได้ดีมาก ๆ เลย นะคะ โอเค เดี๋ยวฝนจะเอาไปใช้บ้าง อ่าน่าจะน่าน่าจะดีนะอะ ครับ ลองดูนะพี่ฝน ครับ
ชาวเน็ตก็เข้าไปชื่นชมกันมากมายเลยนะคะอ่าวันนี้เวลาแห่งความสุขก็หมดลงอีกแล้วนะคะ พบกับพวกเราได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวนะคะเสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกานะ ค่ะ ไวจัง อย่างนี้พี่ฝนไหนๆก็ค ริ
ที่เจ้าของจับมาซิทอัพน่ารักมากๆเลย
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ